อีกคลิปหนึ่งโอ้โหนี่ใครผิดใครถูกอะไรยังไงนะฮะ
เก๋งอยู่เลนซ้ายสุดอยู่จะกลับรถกลางถนนนะครับ
ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ขี่สวนเลนเข้าไปอีกก็เลยถูกชนกันแบบนั้น
ระทึกแค่นี้ยังไม่พอยังระทึกต่อเพราะรถเก๋งตอนชนแล้ว
เกียร์ค้างอีกต่าง หากนะฮะเอาไปดูวงจรปิดเอาไปดูคลิปกันนะครับ อุ๊ย

แต่ดูรถเก่งคันนี้นะดูอยู่จะกลับรถ
แล้วมอเตอร์ไซค์เขาฉีกไปทางนู้นเพราะเห็นไหมฮะ
รถดำคันนู้นก็เอ๊ะจะไปไหนก็ไม่รู้

ตรงนี้ไปหมดนะครับสักพักหนึ่งเห็นไหมฮะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็แน่นิ่งอยู่กับพื้นนะ
มีพลเมืองดีคนอื่นพยายามจะช่วย

กระบะดำก็มาออกขวารถเก๋งก็จะกลับรถ

สักพักหนึ่งก็เห็นไหมครับว่าคนในรถเก๋งขาวเนี่ย
มีลงออกมาจากรถแต่ลงมาฝั่งผู้โดยสาร

ในรถมีคนขับหรือเปล่าแล้วเกียร์มันค้าง

เพราะว่าคนที่ลงมาเนี่ยเหมือนกับพยายามจะยื้อรถ

คนที่ลงมานี่คือคนขับหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำนะคุณนะ
ในรถยังมีคนอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำนะฮะ

เหตุการณ์มันเกือบจะซ้ำซ้อนกันไปนะครับ
บอกว่ารถยนต์ขับมาเลนซ้ายสุด
กลับรถซะกลางถนนกระทันหันชนกับจักรยานยนต์

จนเป็นเหตุให้หนุ่มรายเดอร์ส่งอาหารได้รับบาดเจ็บนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่อีกคันก็ย้อนสอน
อีกคันก็กลับรถโซเชียลฮันเตอร์เขาโพสต์ไว้นะครับ